อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับแต่ว่าพอเห็นภาพเหตุการณ์แล้ว
ตำรวจก็ต้องย้อนหน่อยว่าผู้ชายที่ขับรถกระบะคันสีดำคันนี้
ทำไมถึงขับมาเร็วชวัดเฉวียนจนมาเกิดอุบัติเหตุ
ทีนี้ครับมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นรถกระบะคันนี้ไหมฮะมาเร็วนะครับ
พุ่งตรงมาขณะที่รถจักรยานยนต์คนนี้โอ้โห

คนขี่รถจักรยานยนต์เป็นสาวท้องแก่ท้องเจ็ดเดือนแล้ว

เรื่องของการได้รับอันตรายเราก็ต้องตรวจสอบ

ลูกในท้องเป็นอย่างไรบ้างอันนี้สำคัญ

คนขับรถกระบะคันสีดำคันนี้
ทำไมถึงขับเร็วหนีอะไรมาหรือเปล่า
และก่อนหน้านั้นไปก่อเหตุอะไรมาหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปมันเกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
นะครับหน้าหมู่บ้านพิมพาพรสี่นะฮะที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองชมบุรีก็ต้องมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับกู้ภัยมูลที่ไตรคุณธรรมนะครับ

ช่วยผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับนางสาวกิ่งแก้วกิ่งกุหลาบอายุสามสิบห้าปี

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีครับ
หมายเลขทะเบียนขอไข่นหนูงองูเก้าสิบเก้าสี่ชนบุรี
ของเธอล้มอยู่สภาพพังเสียหายยับเยินแล้วครับ
ส่วนรถกระบะสีดำคู่กรณีหน้ารถมีร่องรอยการชน
โดยคนขับอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
อ้างตัวว่าเป็นทหารพรานอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

แต่เขาง่วนกับการโทรศัพท์คุยกับใครสักอย่าง
แล้วก็ตำรวจก็พยายามถามนักข่าวพยายามถาม
เขาก็บอกยังไม่คุยได้ไหมยังไม่พูดได้ไหมนะครับ
แต่เขาก็พอจะเปิดเผยบอกแบบนี้
บอกว่าหักหลบรถอีกคันและมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์

เพราะรถคันสีขาวเขากำลังเลี้ยวขวาเข้าซองพอดี

เออแล้วทีนี้รถดำกำลังหักขวาเพื่อหลบรถขาวคนนั้น
แต่ถามว่าทำไมมาเร็วถามว่าทำไมมาเร็วอันนี้ต้องสืบกันต่อ
แล้วก็ตัวคนขับรถกระบะสีดำบอกมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์
เพราะที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งแล้วก็เป็นช่วงฉุกระหุกชุลมุนด้วย
แต่พร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ
ขณะที่ตำรวจตรวจค้นภายในรถพบสิ่งเทียมอาวุธปืนหนึ่งกระบอก
พร้อมกระสุนจำนวนมากก็เลยยึดไปตรวจสอบนะครับ
แต่ทีนี้ที่บอกคุณผู้ชมว่าทำไมรถกระบะสีดำคันนี้
คนขับถึงขับมาเร็วจังหนีอะไรมาหรือเปล่า

เพราะว่ามีชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง
เล่าให้กับตำรวจฟังแล้วเหมือนไปประติดประต่อเรื่องกันนะคุณนะ
ชาวบ้านที่เล่าให้ฟังเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต
บริเวณที่เกิดเหตุนะครับเล่าบอกว่าหนุ่มทหารพรานคนนี้
ไปก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัด
บริเวณร้านคาราโอเกะในซอยหนึ่ง
โดยที่ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมยิง
จากนั้นก็ซิ่งกระบะดำคันนี้แหละหลบหนี
ซึ่งจุดที่ยิงเนี่ยนะฮะ คือ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
นี่มาดูเลยมาดูเลยมีปลอกกระสุนตกเต็มพื้นเลย

แล้วก็จะเห็นปลอกกระสุนมันอยู่ที่พื้นจริง
เขาบอกว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลย
ว่าผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าคุ้มคลั่งอะไรหรือเปล่า
ถึงยิงปืนขึ้นฟ้านะครับและขับรถดำหลบหนี
จนไปชนคนขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นสาวท้องเจ็ดเดือน
สามนัดแล้วก็หมดเสร็จปุ๊บใส่เปลี่ยนแม็กซ์ใหม่แล้วก็ยิงอีก

หมดเลยครับ ทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ดีเอามายิงได้ไงแต่คนนี้ผมผมเพิ่งเคยเห็นเขามาอยู่ที่เนี่ย ไม่น่าถึงเดือนหรอกครับเขาไปไปมาๆครับ นี่แหละครับ
แต่ตำรวจสอบปากคำของหนุ่มทหารพร

บอกว่าผมไม่ได้ไปยิงปืนอะไรมาไม่ได้ยิงเลยไม่ได้ยิงเลยนะฮะ
เขาปฏิเสธแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งตอนเช้าวันนี้นะครับ
ก็ตำรวจเนี่ยก็สอบปากคำเข้มเลยล่ะฮะโดยพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ
ภูมิกับการสพเมืองชมบุรีเปิดเผยนะครับบอกว่าปืนที่พบ นะฮะ
ในรถของทหารพรานเนี่ยเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ
ไม่ได้เป็นปืนจริงนะฮะจึงตั้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะไม่ได้
แต่ได้ทำการยึดอาวุธปืนไว้ตรวจสอบเนื่องจากตัวของทหารพรานเนี่ย
อ้างว่าเป็นปืนที่ใช้ในการซ้อมยิงเท่านั้นมีทะเบียนการครอบครอง
ทีนี้ครับก็ต้องนำหลักฐานทั้งหมดมาตรวจสอบมาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีรถชนนั้นนะฮะฝ่ายรถกระบะเองก็มีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ก็พร้อมที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่างและรับผิดชอบเยียวยาค่ารักษาพยาบาลของผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับ
นี่คุณนี่คนที่ขับรถกระบะดำคือผู้ชายสวมเสื้อโปโลสีดำเนี่ยนะใช่ไหมฮะ
สะพายกระเป๋านี้เสื้อยืดนะส่วนสามีของหญิงท้องวัยเจ็ดเดือน
พี่ที่แต่งเครื่องแบบ ใส่หมวกเนี่ยนะ ได้มาเจอกันนะคุณนะมาคุยกันนะฮะ
ผู้ชายที่ขับรถกระบะก็ขอโทษขอโพยบอกว่าผมพร้อมจะรับผิดชอบ
ค่าเสียหายทุกอย่างนะครับพร้อมจะดูแลชีวิตของผู้หญิงท้องเจ็ดเดือนนั้นด้วยนะฮะ
แล้วก็ลูกในท้องด้วยทีนี้นักข่าวของเราก็ สนใจเรื่องของอาการของสาวท้องเจ็ดเดือนนะ
ก็เลยถามสามีของเธอสามีเธอบอกว่าตอนนี้คือปลอดภัยแล้ว
อาการบาดเจ็บที่ขาเท่านั้นเองนะครับส่วนลูกในท้องเนี่ยก็ตอนเบื้องต้นคือปลอดภัยดี
แต่ต้องให้หมอตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ห่วงเด็กในท้องได้รับแรงกระแทกกระทบกระเทือนเยอะนะ
แต่ว่าตัวสามีของผู้บาดเจ็บก็ให้อภัยนะให้อภัยคนนั้น
บอกไม่เป็นไรถ้าจะรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย